จากปีที่แล้วเนี่ยเป็นที่ฮือฮามากเลยนะคะ
สำหรับเรื่องละครนาคี
เจ้าแม่นาคีกันทั่วบ้านทั่วเมืองเลยนะคะ
นางเอกเนี่ยแจ้งเกิดกันมาไม่รู้กี่รอบแล้ว

แต่มารอบใหม่เห็นว่าด้วยความดัง
ก็เลยปรับเปลี่ยนใหม่เป็นภาพยนตร์นั่นเองนะคะ

เพราะว่าเดินหน้าถ่ายทำบวงสวงกันไปก็พักนึงแล้วนะคะ

แล้วก็เจ้าของโปรเจกต์สุดยิ่งใหญ่นี้พี่อ๊อฟพงพัฒน์ค่ะ

ให้แฟนคลับพระนางนาคี

แล้วก็ยาย่าได้หายสงสัยกันด้วยค่ะ สิงหากันยาประมาณช่วงนี้ครับน่าจะน่าจะเพราะตอนนี้ ซี จี มันยากมากๆต้องยอมรับว่าว่าเราเราทำสเกลใหญ่
ที่มันเป็น ภาพยนตร์เนี่ยมันไม่เหมือนทีวีนะครับก็ต้องให้เวลาเป็นแนวอีกแนวหนึ่งที่ที่อยากให้ลองดูกันนะครับแล้วก็แล้วก็ สิ่งหนึ่งที่ภูมิใจมากเลยคือว่าทีม ซี จี ทีมนี้คือทีมไทยครับเพราะฉะนั้นเราจะได้เห็น ภาพยนตร์

เตรียมตังค์รอดูหนังนาคีสอง

ไม่มีเลื่อนแน่นอนนะคะ
น่าสนับสนุนนะคะหนังที่โอ้โห

เชื่อว่าต้องประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนนะคะ
ก็ขอแบบว่าโวยพรล่วงหน้าก่อนกันแล้วกันนะคะ
ขอให้มันร้อยล้านสองร้อยล้านไปเลยละกันนะคะ